รักในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่าสำหรับนิวนพศรแล้วก็เป๊กเปรมนัท
คู่นี้เนี่ยต้องบอกว่ารวมเวลาตั้งแต่คบหาดูใจมาจนถึงแต่งงานนี่
ปีแล้วนะความหวานยังไม่จืดจางเลยนะคะ
เพราะมักจะมีโมเมนต์หวานน่ารักแบบกรุบกริบ
ให้ชาวเน็ตอย่างเราได้กดไลค์อยู่บ่อยใช่ไหม
งานนี้พอผู้สื่อข่าวของเราเจอสาวนิว
ก็เลยต้องขอถามถึงเคล็ดไม่ลับในการครองคู่กับหนุ่มเป๊กสักหน่อย
ทำไมถึงได้หวานอยู่ตลอดแบบนี้
ซึ่งสาวนิวเองก็บอกมาแบบไม่กักเลยนะ
สิ่งเดียวที่สำคัญเลยก็คือต้องใจเย็น
ใจเย็นและใจเย็นเท่านั้น
คืออย่างนี้เวลาที่อารมณ์ของคนหนึ่งร้อนขึ้นมาหรือว่าอารมณ์เสียขึ้นมาเนี่ย

ซึ่งคู่ของเธอเนี่ยที่ใจเย็นก็คือตัวของนิวนี่แหละเป็นคนใจเย็น
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณสามีเนี่ยเขางานเยอะงานยุ่ง
มีสิ่งที่ต้องคิดต้องเครียดอยู่ตลอดเวลา
ก็อาจจะมีอารมณ์เสียหงุดหงิดบ้างเป็นธรรมดา
ซึ่งตัวของนิวเองเนี่ยจะคอยให้กำลังใจด้วยการเอามือไปแตะไหล่แล้วก็บอกว่า
ใจเย็นนะค่อยคิดเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น

ลองไปฟังเสียงคนใจเย็นดูหน่อยค่ะ

คือรับฟังสิ่งที่ดีที่สุดก็คือรับฟัง
เขาต้องฟังเราเราก็ต้องฟังเขาด้วย

สู้เราแบบคุยกันด้วยเหตุผลคุยกันเบา
เพราะโลกมันร้อนนะคะ เราจะใจใจร้อนไปกับโลกไม่ได้

ดูแลความสะอาดบ้านค่ะเป็นสิ่งที่เขาทำไม่ได้
เขาได้ผ่อนคลายและเป็นสิ่งที่เราเตรียมไว้ให้

แล้วเราจะดูมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น
โอ้โหสุดยอดเลยอะคุณภรรยาแสนดีขนาดนี้
ถึงว่าความหวานไม่มีจืดไม่มีจาง

เขามีปัญหาอะไรกันก็น้ำเย็นเข้าลูก
ส่วนคู่คุณเนี่ยแต่งงานมาไม่ได้นานเท่าไหร่
แต่ว่าตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นลูกแฝดด้วย
แล้วเวลามีปัญหาอะไรกันคุณพลอยจัดการยังไงบ้าง?

น้ำมันอโรมา อโรมานู

นวดสามี ดิฉันว่าเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็นี่ไงจุดไฟไปเลย

ดิฉันก็ตกใจไง ใจหายวาบเลย